บรรดาธาตุแมวทั้งหลายเมื่อได้ชมเรื่องราวต่อไปนี้แล้ว

เราจะพาไปดูบ้านแมวที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐ
ที่เรียกว่าบ้านแมวนี้ก็คือบ้านแมวจริงนะครับ
เพราะเป็นบ้านที่หญิงวัยเกษียณคนหนึ่งยกให้เป็นที่อยู่ของแมวที่ไม่มีเจ้าของ
ตัวเธอเองนั้นยังมีชีวิตอยู่นะครับแต่ว่าได้ย้ายตัวเองไปอยู่ในรถบ้านแทน
และแน่นอนว่าเธอไม่ได้ดูแลแมวนับพันตัวเพียงคนเดียวนะครับ

และคนที่ต้องการรับแมวที่ไม่มีเจ้าของไปเลี้ยง
ก็สามารถแวะมาที่บ้านแมวแห่งนี้ได้ครับ
กิตติมานี่
ดูเผินๆนางลิเนียและตันซิโอคนนี้ก็เหมือนกับหญิงชาวอเมริกันสูงวัยที่รักแมวทั่วไป
แต่ถ้าไปเจาะลึกเรื่องราวชีวิตของเธอ
กลับได้เห็นเรื่องราวของคนรักสัตว์เกินกว่าที่ใครจะคาดคิด
ไปเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อน และตันซีโอเลี้ยงลูกแมวที่ถูกทอดทิ้งเพียงไม่กี่ตัว
หลังจากที่เธอเพิ่งเกษียณ
แต่หลังจากนั้นไม่นานจำนวนแมวที่เธอดูแลกลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
หลังเธอไปพบว่าศูนย์ดูแลสัตว์ถูกทอดทิ้งในพื้นที่
ทำการการุญยฆาตสัตว์ที่ไม่มีคนรับไปดูแล
ทำให้เธอขอรับแมวเหล่านั้นมาดูแลเอง
จากจำนวนแมวที่ถูกทอดทิ้งที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว
ทำให้บ้านของเธอที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งมีพื้นที่ราว สามร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร
กลายมาเป็นสถานที่รับเลี้ยงแมวไร้เจ้าของ
หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อบ้านแมวที่ใหญ่ที่สุด
โดยที่นี่จะเลี้ยงแมวทุกตัวอย่างอิสระ
ไม่มีกรงขัง ไม่มีการทำการุณยฆาต You know, it just kept growing. Uh, I figured as long as I could take care of them and I had room, then I was
และตันซิโอบอกว่าชื่อที่เรียกกันว่าบ้านแมวก็ดูเหมาะสมดี
เธอบอกว่าถ้าเธอไม่ต้องจัดการกับเรื่องราวของคนรอบข้าง
หรือจัดการปัญหาอื่นในชีวิตของเธอแล้ว
เธอก็คงจะหันมาดูแลแต่เพียงแค่แมวเหล่านี้เท่านั้น
โดยหลังจากที่แมวที่เธอให้การดูแลเริ่มเพิ่มมากขึ้นจนถึงหลักพันตัว
จนทำให้เริ่มรู้สึกแออัดเกินไป
เธอก็ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านไปอาศัยอยู่ในรถบ้านของเธอ

รวมทั้งพื้นที่โดยรอบที่มีอยู่ราว สามสิบ ไร่
ให้กับเจ้าแมวเหมียวแทน
และตันซิโอบอกว่าแม้จะมีแมวในความดูแลมากขึ้น
แต่ตราบใดที่เธอยังสามารถดูแลพวกมันได้
และยังมีห้องให้เธอได้อยู่อาศัย
เธอเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เธอทำเป็นสิ่งที่ดี
และตันซิโอได้ใช้กองทุนเกษียณอายุทั้งหมด
เพื่อนำมาดูแลสัตว์เหล่านี้
นอกจากนี้ก็ยังมีเงินที่ได้รับจากการบริจาค

ที่เข้ามาช่วยดูแลแมวเหล่านี้อีกทาง
ซึ่งพวกเขาจะคอยดูแลความสะอาดของบ้าน
จัดการให้อาหารกว่า หนึ่งพัน กระป๋องต่อสัปดาห์

แมวทุกตัวจะมีสุขภาพดี

รวมทั้งจับพวกมันตอนหรือทำหมัน

สามารถเข้าและออกจากบ้านได้อย่างอิสระ
ทุกเมื่อที่พวกมันต้องการ
ส่วนของรั้วบ้านก็ต้องทำอย่างแข็งแรง

ออกไปเที่ยวสนไกลเกินไป
และตันซิโอบอกว่าพวกแมวเหล่านี้มีทั้งบ้าน
มีพื้นที่ให้วิ่งเล่นถึง สามสิบ ไร่
พวกมันสามารถปีนขึ้นต้นไม้

ไม่ควรจะต้องถูกขังอยู่ในกรง
เพียงเพราะไม่มีใครต้องการมันแล้ว
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาบ้านแมวหลังนี้
ดูแลแมวมาทั้งหมดกว่า สองหมื่นสี่พัน ตัว
และยังคงเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ
ขณะเดียวกันบ้านแมวก็จะมีการจัดกิจกรรม

เข้ามารับเลี้ยงดูแมวเหล่านี้ด้วยในทุกปี
โดยจะมีคำเตือนแบบติดตลกว่า

ที่จะห้ามใจให้รับเลี้ยงแมวเพียงแค่ตัวเดียว

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน